คุณผู้ชมค่ะเรื่องช้างกับคน ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราอ่านข่าวมาตลอดนะ
ว่าช้างป่ากับคนมันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง
คราวนี้ค่ะช้างป่าบุกมาที่บ้านคนอีกแล้ว
ลุงแกเห็นเฮ้ยช้างตัวนี้มันเคยไล่คนมาแล้วนี่นะ

จุดประทัดจะไล่ช้าง ปรากฏว่าจังหวะที่พอจุดอะมันบึ้มค่ะ แต่
นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางสี่นิ้ว

ต้องพันผ้าก๊อสอยู่แบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ลุงคือลุงเมฆทรัพย์สนออายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ

ทุ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาช้างป่ามา
มาจากทัพลานนี่แหละบุกเข้ามาที่บ้าน
ตอนนั้นน่ะนะลุงกับเมียนอนหลับพักผ่อนอยู่
หมาเลี้ยงไว้สี่ตัวมันเห่าดังมากเลย
ลุงก็หยิบไฟฉายมาเลยส่องดูส่องดูอุ้ย
ช้างป่ามาแบบตัวใหญ่มาก

แล้วพอช้างเห็นลุงนะปรีเข้ามาหาลุงเลย
แล้วลุงจำได้เฮ้ยช้างตัวนี้เคยไล่คนนี่นะ
จูงมือเมียวิ่งหลบไปในบ้านก่อนเพราะลุงกลัวมากค่ะ

จุดไล่ช้างตั้งใจจะให้ช้างมันตกใจเสียงปังปังปังปัง

แต่ตอนจุดไล่ช้างเนี่ยปรากฏว่าประทัดระเบิดใส่มือลุง

หัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางสี่นิ้วฉีกขาดเป็นแผลเวอะค่ะ
แล้วถามว่ามือลุงขาดช้างไปไหม
ไปนะช้างมันก็หนีเข้าป่าไป
ทีนี้พอลุงได้สติก็โทรบอกลูกสาว
ลูกลุงเป็นจิตอาสาคุณแล้วลูกลุงก็กำลังไปไล่ช้างเจ้าละมุดนะนะ
ครับ จำได้ฮะ คุณจำเจ้าละมุดได้ใช่ไหม
อันนั้นก็มาบ้านคนเหมือนกันอยู่อีกหมู่บ้านนึง
ลูกลุงไปไล่เจ้าละมุดอยู่ เจ้าละมุดก็มุดเก่งฮะ
มาบ้านคนเก่งเก่งนะฮะ เออแล้วลุงก็เลยบอกโอ๊ยลุงเอ้ย
เนี่ยพ่อเนี่ยโดนประทัดเนี่ยมันระเบิดบึ้มใส่มือเลย
ลูกก็เลยรีบมารับตัวพ่อพาไปส่งโรงพยาบาลนาดี
นี่คุณหมอทำแผลให้แล้วนะเย็บไปสิบเข็ม
แล้วก็บอกว่าลุงเดี๋ยวลุงกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านนะ
ทีนี้ค่ะตอนที่ลุงมาพักที่บ้าน
จริงเราก็ไปคุยกับลุงแล้วเราก็ไปดูรอบบ้านพักด้วย
เจอเป็นรอยเท้าช้างอะเออที่เดินมามาจะมาเอาขนุนของเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมัน ก็เดินไปต่อนะคุณผู้ชมเนี่ย ทิ้งร่องรอยต่างๆเอาไว้ครับอ่าฮะ
ไปที่ไร่มันดูสิถอนหัวมันกินเอางวงมันถอนกินถอนกิน
แล้วก็มาเด็ดขนุนหน้าบ้านลุงเมฆกินไปค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกนะว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะทำยังไงอะ
ที่ทำให้ช้างป่ามันจะอยู่มันจะอยู่ในพื้นที่ของมัน
หรือจะอยู่ร่วมกับเราได้แบบสงบสุขที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้ย
ทรัพย์สินของชาวบ้านเนี่ยเสียหายบางทีช้างมามามุดมาบุกครัวแบบนี้
ครับ เออหม้อไหกระทะน่ะไปหมดทำร้ายชาวบ้าน
ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บก็มีเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ต่อไป
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหน่อยจะมีคนตายจากช้างหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาเลยกังวลอยากให้หน่วยงานหาแนวทางแก้ไขด้วยนะคะ ครับ